คุณผู้ชมมาดูเหตุอุทาหรณ์กันหน่อยนะคะ
การขับรถโดยเฉพาะรถขนาดใหญ่
รถบรรทุกสิบล้อรถเครนเพราะว่ามันสูงไงคะ
มันมีโอกาสสูงมากที่จะไปเกี่ยวกับสายเคเบิลสายไฟฟ้าต่าง
คือถ้าเกิดว่าเกี่ยวแล้วมันแค่ห้อยย้อยลงมา

แต่ทีนี้เหตุการณ์ที่นครศรีธรรมราชลักษณะแบบนี้เลยค่ะ
พอมันไปเกี่ยวเสร็จปุ๊บโชคร้าย
ค่ะเพราะว่าสายที่ไปเกี่ยวเป็นสายไฟฟ้าแรงสูง
สุดท้ายช็อตคนขับเสียชีวิตคาที่คาเบาะคนขับเลยนะคะ
หลังเกิดเหตุค่ะตำรวจสภ.ท่าศาลาแล้วก็กู้ภัยไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้ค่ะ
ซึ่งเป็นเหตุการณ์รถบรรทุกเครนจอดอยู่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดตำบลกลายอำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราช
โดยพอไปถึงจุดเกิดเหตุไปพบรถหกล้อบรรทุกกระเบื้องหลังคามาเต็มคันนะคะ
จอดอยู่หน้าบ้านนี้คือกะว่าจะเอา กระเบื้องหลังคาที่บรรทุกมาเนี่ย
ส่งบ้านนี้นะคะจอดอยู่หน้าบ้านสองชั้นที่กำลังก่อสร้าง
ตำรวจไปตรวจสอบเนี่ยนะคะภายในรถบรรทุกเนี่ยไปพบศพของนายวัชราคงสถิตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เสียชีวิตคาเบาะที่นั่งคนขับสภาพศพเนี่ยคือถูกไฟช็อต
แล้วก็ไม่เกรียมเป็นตอตระโกเลยนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนายวัชราผู้เสียชีวิต
ขับรถบรรทุกหกล้อบรรทุกกระเบื้องหลังคา
มาส่งที่บ้านหลังเกิดเหตุ
แต่ขณะที่บังคับเครนที่ติดอยู่หลังรถ
เพื่อที่จะยกกระเบื้องลงมาจากตัวรถ
ปรากฏว่าตัวเครนมันไปเกี่ยวเข้ากับสายไฟฟ้าแรงสูง
ทำให้นายวัชราถูกไฟฟ้าช็อตแล้วก็เสียชีวิตคาที่
ก่อนที่จะเกิดไฟลุกไหม้รถหกล้อก็ได้รับความเสียหาย
เกือบทั้งคันแล้วก็เผาร่างของคนขับรถหกล้อ
ที่ลักษณะศพคือไม่เกรียมเลยนะคะ
เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคท่าสารา
ก็หลังจากที่ทราบเหตุก็ตัดกระแสไฟฟ้า
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่
ขณะที่เจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็ช่วยกันแล้วค่ะ
ระดมฉีดน้ำสักประมาณ สิบห้า นาทีจึงสามารถควบคุมไฟเอาไว้ได้

ลงพื้นที่ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
แล้วก็ส่งศพผู้เสียชีวิตไปชนะสูตร
แล้วจะนำศพไปมอบให้ญาติ
เพื่อนำกลับไปบำเพ็ญกุศลตามประเพณีต่อไปค่ะ